บ้างเนี่ยเลขที่ออก เก้าเก้า เลขที่ออก เก้าเก้าไงแม่ออกได้ยังไงเก้าเก้าแม่ เพิ่งออกไปงวดไปกี่งวดเนี่ยออกเก้าเก้า เก้าเก้า ใช่ใช่ใช่มีแต่คนบ่น ไม่กี่วันไม่กี่งวด
แล้วแม่เชื่อไหมคุณไปหาซื้ออศูนย์สามเลขมัน

คนเช็คกันอะเนี่ยสามหนึ่งออกจริง
เจ็ดสามหนึ่ง อ๋อเลขท้ายใช่ป่ะคะ
แล้วเขาบอกว่าเลขพี่ซื้อไม่เป็นอยู่แล้ว
เลขท้ายสองตัวเนี่ยเขาบอกเก้าเก้ามาจากอะไร
แองจี้ กกเหรอ เก้าเก้าเป็นเลขเลขมงคลแม่เก้าเก้าสาธุเก้าเก้าไง สาธุเก้าเก้าแม่ เป็นเลขเบิ้ล
แองจี้เก้าเก้ามาจากอะไร ไม่ถามหนูก็บอกว่าไงสาธุเลขมงคลเก้าเก้า
ไม่แต่เลขพักออกหมดเลยเห็นไหมยี่สิบเก้าที่เขาบอกหาเลขที่เลขยี่สิบเก้าเลขสามสิบเลขสามสิบเอ็ด
รางวัลที่หนึ่งคือหนึ่งสามสองเก้า ศูนย์สาม หนึ่งสามกับกันสามหนึ่งก็เป็นเลขพรรคก้าวไกล สองเก้าตรงตัวคือเลขพรรค เพื่อ ไทย ศูนย์สาม อืม พรรคเพื่อ ไทย
พักที่หนึ่งที่สองในการเลือกตั้ง ศูนย์สาม กับ สามสิบ ก็เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สาม
แต่ใครจะกลับได้อย่างนี้รางวัล เดี๋ยวนะแล้วไม่ใช่ต้องหกตัวด้วยไงคุณ
โอหรือ เอ ไองงหมดลูก พอเลขออกแม่ทุกคนก็คิดได้
หมดอะซื้อเลขเก้านั่นซะ
มันมีเหตุผลเสมอเมื่อเราเห็นตัวเลขแล้ว

เจ้าค่ะ แล้วก็มีคนถูกหนึ่งคนเนี่ยได้สี่ใบ ก็คือ

เขาประกาศ กองสลากพลัสปิดด้วย
ใช่ไหมวันนี้ มีหลายอย่างเกิดขึ้นมาพอสมควร ใช่
ไปดูเรื่องของผลการเลือกตั้งต้องบอกว่าคนก็ยังจับตามองกันมาเรื่อยนะคะ
ตอนนี้ผลอย่างไม่เป็นทางการแต่มีการนับคะแนนไปแล้วเรียกว่า
เลขนี้คนก็ซื้อเยอะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะ ไปดูกัน นับให้เสียคนหา
เอาแม่โอเคฮะแม่แม่ดูเรื่องอะไรอยากรู้
พี่ก็ต้องดูข่าวเพื่อที่จะเตรียมตัวต่อไง
นี่ไงไปดูสักนิดนึงว่าสอสอแบบแบ่งเขตเนี่ยมีอะไรยังไงกันบ้างนะคะ
อันดับหนึ่งก็คือเป็นพักเก้าไกรเก้าอี้ก็คือหนึ่งร้อยสิบสามที่นั่ง
อันดับสองมาเป็นพักเพื่อไทยนะคะหนึ่งร้อยสิบสองที่นั่ง
อันดับห้าเป็นพักรวมไทยสร้างชาติอันนี้ได้ไปยี่สิบสามที่นั่งอันดับหก
ประชาธิปัตย์ค่ะได้เก้าอี้ไปยี่สิบสี่ที่นั่งอันดับเจ็ด พรรคชาติไทย
พัฒนาอันนี้ได้ไปสิบที่นั่งนะคะอันดับแปดพรรคประชาชาติได้
เก้าอี้ไปเก้าที่นั่งอันดับเก้าพักไทยสร้างไทยได้ไปทั้งหมด
ที่นั่งอันดับที่สิบพักเพื่อไทยรวมพลังอันนี้ได้ไปสองที่
นั่งรวมไปถึงอันดับที่สิบเอ็ดค่ะพักชาติพัฒนากล้าได้เก้าอี้ไป
ที่นั่งทีนี้ส่วนคะแนนบัญชีรายชื่อนะคะก็จะมีอันดับที่
ก็คือพักเก้าไกลได้ไปสามสิบเก้าที่นั่งตามมาติดติดอันดับสองพรรคเพื่อ
ไทยค่ะได้ไปทั้งหมดยี่สิบเก้าที่นั่ง พรรครวมไทยสร้างชาตินะคะได้
เก้าอี้ทั้งหมดสิบสามที่นั่งพรรคภูมิใจไทยได้ไปสาม พรรคประชาธิ
ปัตย์ได้เก้าอี้ไปสองที่นั่ง พรรคประชาชาติอันดับที่หกได้ไป
ที่นั่งอันดับเจ็ดพรรคพลังประชารัฐได้ไปหนึ่งที่นั่ง แล้วก็อันดับ
แปลกค่ะพักเสรีรวมไทยอันนี้ได้ไปหนึ่งที่นั่ง ก็คือป่าเสรี
ใช่แล้วก็ไทยสร้างไทยนะคะก็ได้ไปหนึ่งที่นั่งประชาธิปไตยใหม่ใช่ ประชาธิปไตย คนเดียว ใช่ไหมฮะ
ใหม่อันนี้ก็ได้ไปหนึ่ง อ่าแล้วก็พรรคใหม่ได้ไปหนึ่งที่นั่งพรรคชาติ
พัฒนากล้าได้ไปหนึ่งแล้วก็พักท้องที่ไทยได้ไปหนึ่งที่นั่ง แสดง
คุณกงคุณกรกลับมาหมดเลยถูกต้องไหมฮะ เฉลี่ยคือประมาณ
แสนกว่าแต่ทำไมพักแบบแสนกว่าก็ได้หนึ่งที่นั่งกว่าหนึ่งที่นั่งหมด
เลยเนี่ยเออทำไมปัดเศษหรือปัดเศษน่าจะอย่างนั้นเพราะว่าแสนกว่า
แสนเนี่ยอย่างแสนกว่าอย่างนี้พักชาติไทยพัฒนาอันดับ
ที่สิบสี่นี่ได้อยู่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบสาม คะแนนได้ไปหนึ่งที่นั่ง พรรคเป็นอืม
พักพลังสังคมใหม่อันนี้ก็หนึ่งที่นั่งพักครูไทยเพื่อประชาชน
ก็ได้หนึ่งที่นั่ง แสดงว่ามีพักใหม่ใหม่เกิดขึ้นเยอะ
พอสมควรอย่างเช่นอุบลอะคุณไปดูอุบลราชธานีเขาส่งลงตอนนี้ สองคนส่งสอง

แต่วันนี้อุบลราชธานีเขาเรียกยิ่งกว่าล้มช้าง

แล้วได้สอสอเขตทั้งสองคน

เป็นสองคนที่ลงพื้นที่จริง
คือช่วยแบบรับส่งชาวบ้าน

ชาวบ้านเขาก็เลยใช่ชาวบ้านเขาก็เลยเหมือนกับว่า

ในชุมชนอะก็คือคะแนนที่เป็น
สอสอที่เป็นเขตก็คนนี้นำ

บ้านหนูก็คือลำปางก็คือพักเก้าไกลได้ถูกไหมคะ

ก็คือคนในทุกมันคือคะแนนคนที่เป็นเขตกับ
กับที่เป็นพักไม่แบบไม่ได้แบบแมทกัน

เขาบอกว่าเอาก็งานศพงานบวชงานบุญงานผ้าป่าอะไรอย่างนี้

วันนี้เพื่อไทยยึดทุกภาคนะฮะ อืม อืม

เขาบอกมันน่าจับตามองเชียงใหม่ภาคเหนืออย่างนี้

จากเจ็ดในสิบเก้าไกลได้เจ็ดเพื่อไทยได้สอง

แต่วันนี้ก็ต้องลุ้นกันว่าเรื่องการจัดตั้ง

แต่การโหวตเลือกนายกเนี่ยมันต้องใช้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง

คนจากสองร้อยห้าสิบดูเป็นตัวเลขที่น้อย

ก้าวไกลอาจจะหาไม่ได้ด้วยซ้ำหกสิบหกคนที่ว่า

แต่เขาบอกว่าถ้าเชิญคุณอนุทินมามันจะกลายเป็นเผด็จการรัฐสภาไหม
เพราะรัฐบาลเสียงจะล้นมากและฝ่ายค้านจะไม่มีเสถียรภาพ
เพราะฉะนั้นฝ่ายค้านจะเหลือแค่ร้อยร้อยนิด
ใช่ค่ะ ร้อย ยี่สิบอะร้อยนิดนิดร้อยต้นต้น

เพราะตอนนี้ถ้ามีภูมิใจไทยไปก็ประมาณ๑เก้าสิบ

จะกลายเป็นสามร้อยแปดสิบ
ถูกต้องไหมฮะในสภาจะมีฝ่ายรัฐบาล
สมมุติก็บวกกับพักเล็กพักน้อยที่ได้อย่างละ
หนึ่งหนึ่งอีกก็เป็นประมาณสิบเอ็ดหรือสิบเสียงก็เป็น

แต่ถ้าวันนี้เรากลับไปดูตอนนั้นต้องให้เครดิตเตอร์สแตนดาร์

ตอนนั้นเดอะสแตนดาร์ดเขาถามนี่ว่าเอ้าคุณจะเอาสวไหม

อืมใช่แต่ว่าตอนนี้สวที่พี่มดบอกที่บอกว่าออกมาแสดงจุดยืนกันเยอะอะ

คือหมายถึงว่าการที่ก้าวไกลเป็นฝ่ายค้าน
จะทำให้เหมือนกับรัฐสภามันมีประสิทธิภาพ

คือแล้วก็บางคนแล้วที่คนไปเลือกกันมาล่ะ
คือตอนนี้คนตั้งคำถามเยอะมากว่าหนึ่งสวมีเอาไว้ทำอะไรหน้าที่สวคืออะไร
สอง สวสองร้อยห้าสิบคนจะไม่แคร์เสียงประชาชน สามสิบเก้า ล้านคนที่ออกมาใช้สิทธิ์จริงๆหรอ สามสิบเก้า
ล้านคนไม่พอเราไปดูคะแนนสิบสี่ล้านคน
ที่โอเคเขาบางคนเขาอาจจะเลือกแบบว่าสอสอเขตเขา
แต่กาปาร์ตี้ลิสต์มันไม่ผิดโพลนะฮะ
สิ่งหนึ่งที่โพลหักปากกาไม่ได้คือวันหลังเนี่ยแม้กระทั่งไทยรัฐโพลของเรา
ที่คุณพิธาน่ะสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ที่อยากให้เป็นนายกคุณจำได้ไหม

มันไม่ผิดโพลเลยนะ โพลนายกที่คนอยากให้เป็นกับโพลพรรคอะ โพลพรรคอาจจะผิด
หักปากกาเซียนแต่โพลนายกไม่ผิดนะเพราะโพลนายกตลอดระยะเวลา
แรกแรกเป็นคุณอิ๊งปรากฏคุณอิ๊งไปคลอดแป๊บนึง

ก็เลยมีการแชร์กันเกิดขึ้นระหว่างคุณอิ๊งกับเศรษฐา
หลังจากนั้นปุ๊บคุณพิธามาปึงปังปังปัง

ทีนี้ดูเรื่องขั้นตอนกันหน่อยว่า

กฎกติกาตามหลักกฎหมาย มันเป็นยังไงบ้าง

ในเรื่องของนโยบายเรื่องของการทำงานร่วมกัน
ทีนี้ตั้งแต่เมื่อวานที่คุณพิทาประกาศไปแล้วล่ะว่า
เราจะมีจัดตั้งจัดตั้งรัฐบาลพรรคทั้งหมดเนี่ยหกพรรค
ก้าวไกลเพื่อไทยเสรีรวมไทยไทยสร้างไทยประชาชาติ

นักข่าวถามว่าภูมิใจไทยเอาไหม
ก้าวไกลบอกยังไม่จำเป็นในตอนนี้

ในการจัดตั้งรัฐบาลที่มีเสถียรภาพ
คนก็ถามอีกว่าแล้วกรณีสองร้อยห้าสิบสวกังวลไหม
เขาบอกไม่กังวลเพราะคิดว่าสวไม่น่าโหวตสวนเจตนารมณ์ของประชาชน

ใช่ค่ะทีนี้ตามรัฐธรรมนูญมาตรา
เขาจะกำหนดให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาให้ความเห็นชอบ
บุคคลที่สมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายก
บุคคลที่มีคุณสมบัติไม่มีลักษณะต้องห้าม
และอยู่ในบัญชีรายชื่อพักการเมือง
การเสนอชื่อเนี่ยนะคะจะต้องมีสามข้อดังนี้
ต้องมีสมาชิกรับรองไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบของจำนวนสมาชิกทั้งหมด
เท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร อืม
มติของสภาเนี่ยต้องลงคะแนนโดยเปิดเผย
ว่าคุณจะเลือกใครเป็นนายกโหวตใครเป็นนายก
คะแนนเสียงที่คุณจะได้รับเพื่อให้คนคนนั้นได้เป็นนายก
จะต้องมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมด
เท่าที่มีอยู่ของสภามาตรา หนึ่งร้อยหกอืม
ถ้าเป็นปกติโดยทั่วไปก็จะเป็นห้าร้อยใช่ไหมคะ
สสเขตสี่ร้อยแล้วก็สสบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยรวมเป็นห้าร้อย
แต่ว่าบทเฉพาะการมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง กำหนดว่า ห้า ปีแรก ขอให้สวมีเอี่ยวด้วย
สวสองร้อยห้าสิบคนมีมติเห็นชอบในการแต่งตั้งนายกร่วมกับสสด้วย
หรือ อีกทีนึงคืออะไรรู้ไหมอันนี้ไม่อยากจะคิดเลยนะ
ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะคะเพราะเรามี ไปได้นะ
มีรัฐบาลรักษาการ มันเป็นไปได้นะ

หรือ ลุงตู่ไปอยู่ถึงพฤษภาปีหน้า
เพราะว่าตอนนี้มันปัญหาคือสว
คือสวสองร้อยห้าสิบคนมาจากไหน
หลายคนก็จะตั้งคำถามว่าจริงมาจากไหน

ส่วนที่หนึ่งเลยก็คือมีคณะกรรมการสัญหาสว

คอสชมาเลือกต่ออีกนะคะ มาเลือกต่อ อืม
เลือกรอบสุดท้ายให้เหลือ๑๙๔คน
ส่วนที่สองคือกรกตรับสมัครเข้ามา
แล้วก็จะต้องมีการเลือกต่อโดยคอสชอีกเหมือนกัน

แต่ขอรบทรงชาติก่อนเดี๋ยวกลับมาวิเคราะห์กันต่อในแบบของข่าวใส่ไข่

เพราะว่าอะไรวันนี้เรากลับไปดูที่พักเก้าไกร

ใช่เพราะว่ามีสอสอประกาศลาออกไง
ว่าที่สอสอต้องใช้คำนี้เพราะว่ากรกตยังไม่ได้ประกาศ

ก็สมควรเพราะว่าคุณควรต้องเป็นแบบอย่างเนาะ
สอสอควรจะต้องมีคุณสมบัติที่เป็นแบบอย่าง

ก็ถือว่าเป็นการแสดงสปีริตในการลาออก

ซึ่งรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นคนแถลงร้องไห้เลยนะแถลงแถลงอยู่ถึงขั้นหยุดแล้วคือน้ำตาหยดเลยอะค่ะ ก็มันควรจะ ช่อร้องไห้ช่อเดินเข้ามากอด คุณช่อเดิน
เข้ามากอดกอดเนี่ยค่ะ คุณณัฐิพัฒน์สสว่าว่าที่สสบัญชีรายชื่อเนี่ยจังหวะเนี้ย คือรองหัวหน้า
พักก็ร้องไห้ตัวว่าที่สอสอคุณนธิพัฒน์เองก็ร้องไห้เหมือนกัน

ในเมื่อคุณรู้อยู่แล้วมันเป็นกฎหมายที่ทุกคนรู้เนอะ

คุณเมาคุณไม่ควรขับหรือคุณดื่มคุณไม่ควรขับ

ทีนี้เรื่องสอสอเรื่องจัดตั้งรัฐบาล

มันก็มีหลายสูตรในใจใครหลายคน

วันอังคารเป็นการประชุมคอรมอ ได้ยินเสียงลุงตู่นะจากที่เมื่อวานคนรอฟัง วันนี้

มีช็อตเด็ดที่ตอนประชุมคอรมอเสร็จปุ๊บ
ลุงตู่เรียกลุงป้อมพี่ป้อม พี่ป้อม พักผ่อนเนาะ พี่ไป ไหนกินกลับบ้าน จะไปพักผ่อน อ่า เออ เขาถามเดี๋ยวพี่ไปไหนกลับ บ้านหรือว่าไปพัก บอกกลับบ้านเขาบอกกลับบ้านบอกกลับ บ้านพักผ่อนใช่ไหม
เขาแสดงให้เห็นว่าสองปอก็ยังรักให้กลมเกลียวหยอกล้อพูดคุยหัวเราะกันอยู่
แต่ไม่รู้ว่ามีนัยยะอะไรไหม
เออแต่วันนี้บิ๊กตู่ก็ให้สัมภาษณ์นะคะ เป็นการแถลงครั้งแรกหลังมีการเลือกตั้งวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ว่ายินดีกับทุกพัก ยินดีกับทุกพรรคแต่ก็ไม่ได้เจาะจงใครนะฮะหมายถึงว่า
แต่เขาก็ถามว่าวันนี้คุณธนกรเขาก็พูดอยู่แล้วว่า
เรากลับไปที่พรรครวมไทยสร้างชาติ เขาได้สสมาไม่น้อยนะฮะ ค่ะ
เราฟังเสียงลุงตู่กันดีกว่า อืม
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหลายปีนั้นผมขอขอบคุณทุกคน
ที่ได้ให้กำลังใจในการทำงานของผมและรัฐบาลมาโดยตลอด
ในวันนี้พวกเราทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วว่า ได้ผ่านการเลือกตั้งตามกระบวนการของระบอบประชาธิปไตยมาแล้ว
ผมขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ร่วมกันออกมาใช้สิทธิ์ของตนเองนะครับ
ขอแสดงความยินดีกับทุกพรรคการเมืองที่รับคะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชน
จากนี้ไปก็คงอยู่ในขั้นตอนของการบริการนะครับของการจัดตั้งรัฐบาล
ก็ยินดีนะครับและจากนี้ไปก็ขอให้ประชาชนคนไทยทุกคน
ได้ร่วมมือกันสร้างความรักความสามัคคี ความมีเสถียรภาพให้กับประเทศชาติ
โดยปราศจากความขัดแย้ง ร่วมมือกันในการพัฒนาชาติบ้านเมืองกันต่อไป
ทั้งนี้ก็เพื่อให้เกิดความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน ยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติให้มั่นคงและปลอดภัย

อันนี้ก็ส้มทั้งจังหวัด จังหวัด ใช่ค่ะ

โดนล้มไปเลยภาคตะวันออกโดนล้มหมดเลย

ปรากฏว่าคุณสาธิตเขาบอกว่าไงรู้ไหมฮะ

ถึงเวลาแล้วที่ต้องเลือกคุณพิทาเป็นนายก

แล้วเขาก็บอกว่าคุณสาธิตเขาถึงขั้น

เอาคุณอภิษฎกลับมาเป็นหัวหน้าเถอะ
หลายคนพูดถึงเรื่องนี้นะว่าคุณอภิษฎจะ comeback
ขณะเดียวกันคุณอนุทิน
คุณอนุทินเนี่ยก็มีข่าวมาว่าคุณอนุทินไปไปอยู่ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น

เขาบอกเลยว่าพักภูมิใจไทยเขาออกแถลง
อย่างแรกเขาขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนก่อน

คุณอนุทินก็ได้สอสอเขตเพิ่มนะฮะ

อย่างบึงการเนี่ยเป็นของภูมิใจไทยไปแล้วสองค่ะ
หลายจังหวัดเป็นของภูมิใจไทยไปมากขึ้น
อย่างนครพนมเมื่อก่อนฐานที่มั่นของเอ่อ
ของภูมิใจไทยอยู่ที่นครพนมอีกหนึ่ง
วันนี้ก็ไม่ได้ นะฮะ
ขณะเดียวกันพักภูมิใจไทยเขาบอกเลยว่า

แล้วก็แน่นอนว่าขอเรียนยืนยันหลักการของพักในการเมือง

ก็คือเขายังยืนยันว่าเขาเนี่ย
ยังจะขอสนับสนุนให้คุณพิธาจัดตั้งรัฐบาลก่อน

แต่เขาไม่ได้บอกจุดยืนนะฮะว่าเขาจะร่วมหรือมีการชวน

วันนี้อุ้งอิ๊งคุณอุ้งอิ๊ง

พักเพื่อไทยเคารพกฎกติกาอยู่แล้ว
ในการที่จะให้พักก้าวไกลเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาล
และสนับสนุนให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี
ถึงขั้นคุณเศรษฐาเนี่ยเขาโพสต์ข้อความ

ยาวเลยว่าสนับสนุนตามระบอบประชาธิปไตย
อันนี้คือจุดยืนของพักเพื่อไทยที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะฮะ

สักประมาณสี่ทุ่มเกือบห้าทุ่มวันที่สิบสี่พฤษภาคมแล้ว
แล้วก็เมื่อวานที่นั่งโต๊ะแถลงกันห้าท่านเนี่ยค่ะ

สุพรรณบุรีต้องบอกว่าเขาหนาแน่นจริง

เขาได้กบกลับมาครบไม่มีใครไปทำอะไรก็ บ้านใหญ่ยังอยู่

บ้านใหญ่สุพรรณบุรีเนี่ยยังอยู่

วันนี้คุณท็อปวันนี้เขาก็ต้องเข้าคอรมอ
ในฐานเป็นรัฐมนตรีรักษาการอยู่

นาทีนี้สุดท้ายก่อนจะมีรัฐบาลใหม่เพราะ
หาของประเทศเนี่ยไม่ได้ถูกแบ่งแยก

ของการร่วมโหวตนายรัฐมนตรีเนี่ย

อ่อนไหวพอสมควรตนจึงไม่สามารถตอบได้
ก็คือเอาง่ายยังไม่มีความชัดเจนจากพักเขา
ใช่ไหมฮะแต่ขณะเดียวกันรู้สึกของพรรคประชาธิบัติคุณชวนเขาก็
มาเสียกลับว่าอย่ามากดดันแต่ละพักว่าจะต้องออกมาแสดงจุดยืนหรืออะไรยังไง
ตกลงต้องมีเวลากี่วันนะแม่

มันยังไม่ได้เร็วนี้หรอกกว่าที่เอาง่ายกรกตจะรับรองสอสอห้าร้อยคนเนี่ย
เพราะมันก็มีเรื่องของการทุจริตเรื่องของการฟ้อง
ใช่คือระยะเวลาหกสิบวันก็คือให้กรตไปตรวจสอบ
คนร้องเรียนมาตรวจสอบคุณสมบัติสอสอทั้งหมดว่า ผ่านไหมได้ไหม
แล้วหลังจากนั้นภายในหกสิบวันคือจริงคำว่าภายในก็
เขาจะประกาศพรุ่งนี้เลยก็ได้หรือจะประกาศ
อาทิตย์หน้าก็ได้เหมือนกันหรือเขาจะประกาศให้ครบ

ปรากฏว่าวันนี้ประเด็นอีกหนึ่งประเด็น ค่ะ
จะได้รู้ว่าทำได้จริงหรือเปล่าสามร้อยนโยบาย
อันนี้แปลว่าคุณธนกรจะโหวตให้หรือเปล่า ฮะปรากฏ
คุณอุ้งอิงเขาถามก่อนว่า รอดูค่ะได้หรือไม่ได้
แต่ขั้นแรกคือต้องยอมรับก่อนว่าประชาชนเขาเลือกมานะคะ
เพราะว่านักข่าวถามอยู่ว่าจะยกมือให้ไหมเขาบอกว่า คือทำไมเขาถึงต้องยก
ก็คุณอยากให้เขาเป็นรัฐบาลเร็ว
ก็วันนี้กลายเป็นว่าตอนแรกเขาบอกการเมืองมันสำหรับคนอายุเยอะผิดแล้วฮะ
การเมืองของเด็กตั้งแต่สิบเจ็ดขึ้นไปด้วย ตอนเนี้ย กลายเป็นคนดูการเมืองตั้งแต่เด็กอายุ ตามที่วันศุกร์
เราเห็นคะแนนจากปาร์ตี้ลิสต์ถามว่าคน ปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยแหละคือคำตอบ คำตอบว่าเพราะเขาอยาก ดูดีๆนะบางคนบอกหักปากกาโพหักปากกาเซียน
เซียนหน้าแตกไปเกือบหมด นักวิชาการก็งงไปกันเป็นแถว
ยกเว้นนิด้าโพ นิด้าใกล้สุดจริง ปรากฏว่าเขาบอกหักแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่หักคือโพนายก นิด้าใกล้สุดจริง ๆใช่
ของไทยรัฐเราเองเนี่ยพูดมาเลยว่า พิธาน่ะสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
คือจริงตอนแรกทำสี่ครั้งเนี่ยสองครั้งแรกยังเป็นคุณอุ้งอิงจากเพื่อไทย
แล้วพอครั้งที่สามตัวเลขกลับกันเลยเพราะที่สองเนี่ยเป็นคุณทิมมาที่สอง
พอครั้งที่สามปุ๊บคุณอุ้งอิ๊งเป็นเปอร์เซ็นต์ของคุณทิมคือประมาณยี่สิบกว่า
แล้วคุณทิมอะกลายเป็นเปอร์เซ็นต์ของคุณอุ้งคือสามสิบกว่าคือพลิกอย่างนี้เลย พลิกไปเลย

แล้วสังเกตไหมในช่วงสองอาทิตย์สุดท้ายมันดีเบตล้วนเลย

แล้วเขาก็บอกว่าครั้งนี้ที่มีผลนะที่นักวิชาการเขาคำนวณกันเขาบอกว่า

ว่าเนี่ยเราไม่เคยเห็นภาพขนาดนี้มาขนาดไหน
นั่นคือนักกีฬาโอลิมปิก

ตรงนี้แหละเลิศสุด เนี่ยไอดอลมากเลยอะกลายเป็นแบบโอ้โห
เหมือนfever แบบนั้นเลย คือตอนนี้ แบบว่าเสื้อผ้าหรือว่าเครื่องแต่งกาย

แล้วก็เขาก็บอกว่าอ๋อ
เมื่อก่อนสมัยที่เราโตกันมาน่ะ

แต่วันนี้การเมืองไม่ใช่หัวคะแนนหัวคะแนนธรรมชาติอยู่ในออนไลน์
มันก็หมายถึงการทำมาหากินของพวกเราด้วยนะฮะ
อืมใช่ค่ะคือต้องบอกว่าทุกวันนี้พอมันมีอินเทอร์เน็ตมีสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ย
ประชาชนทุกคนทุกช่วงวัยเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้หมด
เมื่อก่อนเราอาจจะต้องรอฟังจากผู้ใหญ่บ้านจากหัวคะแนนจากอบตอบจ.
แต่เดี๋ยวนี้ทุกคนทุกคนมีมือถือที่มันเล่นอินเตอร์เน็ตได้ค่ะ
มันก็เห็นข้อมูลกันหมดเขาก็เลยมีข้อมูลที่เขาสามารถหาเองได้แล้ว
กรุงเทพได้ไปหมดเลยไม่เคยอะทำข่าวมากี่ปีเคยเห็นไหมล่ะ
เคยเห็นไหมล่ะตั้งแต่เราทำอาชีพมายังไม่เคยเห็นอะ

ตกลงเขตที่จะต้องนับต้องนับใหม่ไหมแม่?

คะแนนชนะมาสี่คะแนน

ก็ตอนนี้เรายังไม่รู้เพราะเหลืออีกหกสิบวัน

ต้องรอดูต่อไปเพราะมินว่า
เรื่องนี้ยังอีกยาวหลายคนวิเคราะห์กันมาเยอะมากว่า

มันไม่ได้มีแค่สูตรเดียวที่ก้าวไกลออกมาแถลง

มีสูตรรัฐบาลสวนฝั่งด้วย

หรือลุงตู่อยู่รักษาการอยู่ก็มี

ก็เลยบอกว่าตอนนี้มันตัดสินอะไรไม่ได้หรอกต้องค่อย
ค่อยดูสถานการณ์ไปเรื่อยว่ามันจะมีอะไร
วันนี้เขาบอกถามท่าทีนายกพักไหม
เมื่อวานบอกพักวันนี้ก็ไม่ตอบ

นะเอ้า ลืมไปเลย

พูดอะไรไปก็ไม่รู้สิบห้านาทีแล้วนะ
อ้าวจำนางสารารัฐรังศิวุฒาพรหรือแอมได้ไหมฮะ
แอมสายนายผู้ต้องหาในคดีฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
และตอนนี้คือข้อหารักทรัพย์ได้กระทำความผิดคือนำสารเคมีสายนาย
ซึ่งเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการมันจะมีโอกาสดูไทยรัฐข่าวเนี่ย
ปรากฏเขาบอกไอ้สายนายเนี่ยเป็นยาเสพติดหรือเปล่า
แต่ขณะเดียวกันเขามีการนำสารเคมีสายนาย
มาใช้วางยาจนปรากฏว่ามีผู้เสียชีวิตเนี่ย

โดยตอนนี้เจ้าตัวยังอยู่ระหว่างการฝากขังผลัดแรกนะฮะ
ของพนักงานภายในทันทะสถานหญิงกลางเนี่ย
ล่าสุดครับพลตำรวจเอกชินพัฒน์สารสิน

วันนี้เปิดเผยถึงเรื่องสารสายนายของคดีแอมว่า
จากที่มีข่าวว่าการใช้สารเสพติดร่วมกับสายนายนั้นน่ะ
เขาบอกจากประสบการณ์อย่างโชคโชนเลยนะยังไม่เคยเจอมาก่อน

เขาว่าเลยอาจจะเป็นการกระทำของผู้ต้องหาที่คิดเป็นนักเคมีเอง
คิดเองผสมเองเขาว่าอย่างนั้น
เพราะสารเสพติดเนี่ยมีฤทธิ์ทำอะไร

ใช่ไหมคะสารเสพติดมันจะเคลิ้ม

อาจจะทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าใจว่า
ใช้สารเสพติดขนาด

ไม่ได้สารภาพอะไรเกี่ยวกับสิบสี่ศพแต่บอกว่า
เสนอให้ในลักษณะผงคือเอาไซยาไนให้คุณก้อยในซองพลาสติกซิปล็อกไปทดลองใช้
แล้วยกตัวอย่างว่าแด้อดีตสามีที่ตายไปของตัวเองเคยใช้
และอีสายนายอันนี้ก็เอามาจากแด้นี่แหละ
อาจารย์อาจารย์ออสก็เลยออกมาบอกว่าเดี๋ยวก่อน
สายนายกับยาเสพติดไม่เคยมีการใช้ร่วมกันมันใช้ร่วมกันไม่ได้เพราะมันตาย
โจ๊กบอกว่าถึงแม้ว่าแอมจะไม่ได้พูดเรื่องที่ว่า
มีส่วนในการทำให้อีกสิบสี่ศพตายหรืออะไรยังไง
แต่การที่แอมพูดคำว่า

เพราะนั่นเท่ากับว่าเขาบอกว่าเขามีสายนายในครอบครองจริง

ทีนี้อาจารย์ออสเลยต้องรีบมาแจ้งในฐานะนักเคมี
ว่ามันใช้ร่วมกันไม่ได้และใครอย่าริอาจเอาไปใช้เชียวนะคะ

ก็เลยบอกว่าแอมน่าจะมีคนให้คำแนะนำ
ที่ให้การแบบนี้เพื่อเบี่ยงเบนประเด็นให้ตัวเองไม่ต้องผิด

วันนี้พันธุ์ตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บังคับการตำรวจกองปราบปราม

หลายคนบอกโหคดีนี้ทำไมมันยาวนานเหลือเกิน
คดีแอมวางยาฆ่าชิงทรัพย์นางสาวสิริพรขันวง

ว่าเดินทางไปที่ตำรวจภูทรภาคเจ็ดแล้ว
เพื่อเข้าแจ้งข้อเก่าหาเพิ่มเติม
ซึ่งพันธุ์ตำรวจโทวิทูลรังศิวุฒาพรเนี่ย
อดีตรองผู้กำกับการสพสวนพึ่ง
รองออฟ ค่ะ ซึ่งก็คือรองออฟถูกต้องไหมฮะ อดีตสามีของแอมเนี่ย
อย่างแรกเลยฐานความผิดคือช่วยเหลือผู้อื่น
ไม่ให้ต้องรับโทษหรือรับโทษน้อยลงโดยการทำให้เสียหาย
ทำลายซ่อนเล้นนะครับ
เหตุผลที่ต้องแจ้งความเพิ่มเติมเนี่ย

ฝ่ายสืบสวนบ้านโป่งสืบจนพบพยาหลักฐานว่า
หลังเกิดเหตุเนี่ยแอมได้เดินทางไปที่บ้านพ่อแม่ที่สุโขทัย

ถูกในช่วงนั้นเป็นช่วงเทศกาลสงการน้อง
ก็หลังจากที่คุณก้อยเสียชีวิตสิบสี่

แล้วตอนนั้นน่ะแอมได้นำกระเป๋าแบรนด์เนม
แล้วก็ทรัพย์สินของก้อยเนี่ยติดกลับไปบ้านด้วยนะ

เขาจะเอากลับไปด้วยต่อมาภายหลังเกิดเปลี่ยนใจ
เขาก็เลยทำท่าทีออกอุบาย
ให้พ่อแม่ของรองอ๊อฟเนี่ย
ส่งกลับมาที่บ้านพักของนายวิ

เมื่ออดีตสามีได้รับของกลางแล้ว
กลับนำไปมอบให้กับนางสารารัฐ

แทนที่จะส่งให้ตำรวจยึดไว้เป็นหลักฐาน
จากนั้นจึงให้น้องสะพ้ายของนางสารารัฐเนี่ย

ที่บ้านพักในอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี
โดยที่นางสาวแก้วเองก็ไม่ได้ทราบ
ว่าภายในกล่องพัสดุมันเป็นอะไร อืม

ซึ่งมันมีการส่งต่อกลับไปกลับมาหลายอย่างเลย
ทุกอย่างมันเป็นการวางแผนหมดเลย เนี่ยเขาเลย

คือโดนข้อหาทำลายหลักฐานนะคะ

เพราะว่าด้วยความเป็นตำรวจด้วยค่ะ

แล้วตอนนั้นคือคดีแอมเป็นข่าวแล้วอะ
แต่คุณไม่เลือกส่งพัสดุอันนี้ให้กับตำรวจ

และแอมก็ให้น้องสะพ้ายไปส่งต่อไปที่เพชรชบุรี
จากหลักฐานแล้วดูเจตนาก็ดูเหมือนจะต้อง

มันก็ปรักปรำไม่ได้สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่คำ
ชี้แจงของเขาว่าเขาจะชี้แจงกับเจ้าหน้าที่ยังไง
เพราะวันนี้เขาก็มารับทราบข้อกล่าวหาแล้ว

โจ๊กค่อนข้างมั่นใจในคดีมาก

เพราะเป็นคดีที่คนติดตามกันตลอดหลาย
จะเดือนแล้วนะฮะจะเดือนแล้วเนอะ เกินแล้วไหม
พี่มด เดือนหนึ่งประมาณสักเดือนหนึ่งกว่า อืม นั่นแหละค่ะ ตามต่อกันไปเรื่อยๆนะคะสำหรับ

คือต้องบอกว่าผู้ปกครองหลายท่านก็ออกมา

รู้ว่าลูกหลานตัวเองเนี่ยไปสั่งบุหรี่ไฟฟ้า

ไปเพื่อที่จับกลุ่มไปเจอของกลางเนี่ยประมาณแปดล้านบาทเลยนะคะ

เป็นบุหรี่ไฟฟ้าต่างนานามากมายเลย

นี่ไงพี่ออนไลน์เนี่ยคือกลายเป็นว่า
คือผู้ปกครองบอกเลยว่าเนี่ยลูกฉันสั่งมาจากออนไลน์
แล้วพอเราออนไลน์เสร็จปุ๊บต้องไปหาแหล่งที่มาว่า
อ้าว ออนไลน์เนี่ยไอ้ของต่างนานาเนี่ย

เรื่องราวนี้เนี่ยนะคะมันอยู่ที่ย่านเพชรเกษม
คือเจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ก็ไปพบบ้านหลังหนึ่งเขาไม่มีเลขที่ค่ะ
อยู่ที่ถนนเพชรเกษมแขวงภาษีเจริญ
เป็นสถานที่ที่เรียกว่าลักลอบจำหน่ายบุหรี่
ให้กับบุคคลทั่วไปแล้วก็เป็นสถานที่จัดเก็บ
รวมไปถึงส่งสินค้าทางออนไลน์ให้กับลูกค้าด้วยค่ะ
จากผลการตรวจค้นก็เจอของกลาง
เป็นบุหรี่ไฟฟ้าจำนวนหลายรายการนะคะ
อย่างเช่นน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้า
หัวน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าบุหรี่ไฟฟ้าแบบดุแล้วทิ้ง

เครื่องคอยบุหรี่ไฟฟ้าอะไหล่หัวบุหรี่ไฟฟ้า
รวมมูลค่าแล้วกว่าแปดล้านบาท
เจ้าหน้าที่ก็มีการจับกลุ่มนายธนพัฒน์
อายุยี่สิบสามปีนะคะเขาเป็นผู้ดูแล

คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคสั่งห้าม
สั่งห้ามขายเพราะว่าสินค้านั้นเป็นอันตรายแก่ผู้บริโภค
แล้วก็ช่วยซ่อนเร้นช่วยจำหน่าย
ช่วยพาเอาไปเสียซึ่งรับจำนำ
ก่อนที่จะมีการนำตัวพร้อมกับของกลางนะคะ

แล้วก็จำหน่ายสินค้าประเภทบุหรี่ไฟฟ้า
โดยมีการให้บริการผ่านทางสื่อออนไลน์
แล้วก็ต้องบอกว่าพบเยาวชนจำนวนมาก

คือเขาเป็นคนเข้ามาให้เบาะแสกับเจ้าที่ตำรวจ
ก็เลยมีการนำกำลังต่างลงไปจับกลุ่มได้
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยโอ้โหสินค้าหลายหมื่นชิ้นเลยนะคะ
อย่างที่บอกมูลค่าของกลางกว่าแปดล้านบาท
ก็เลยมีการฝากออกมาบอกผู้ปกครองต่าง
บอกว่าช่วยกันสอดส่องดูแลบุตรหลานหน่อย

ข้อมูลต่างมาก็มีการสั่งมาได้อย่างนี้
แล้วก็ถ้าถ้าตำรวจล่อซื้อยาเสพติดได้

ดังนั้นมันต้องไปจับกลุ่มที่ต้นต่อด้วยไหม
ก็ลองดูว่ามายังไงไปยังไง
ใช่ เอออะ
คุณผู้ชมคะใครมีรองเท้าเก่าอย่าเพิ่งเอาไปทิ้งนะคะ
เพราะว่าเราสามารถชุบชีวิตให้รองเท้าของเราได้ค่ะ
โครงการให้ชีวิตใหม่กับรองเท้าคู่เก่าค่ะ
มาร่วมกันทำให้รองเท้าเก่าของคุณฮะกลับมามีค่า
ด้วยการส่งต่อรองเท้ากีฬา
จริงแล้วรองเท้ากีฬาเนี่ยที่เป็นมือสองคู่โปรดของคุณเนี่ยฮะ
หลังจากนั้นปุ๊บบางทีบอกเรารู้สึกว่าลกบ้าน

บางทีเคยเป็นไหมปัญหาของคนทุกคนวันนี้ รองเท้าเยอะไป ไม่มี
วันนี้ถ้าสมมุติคุณมีรองเท้ากีฬามือสอง

หรือหลังรถคุณคุณลองไปเปิดดูนะฮะ

แคลนและจำเป็นจะต้องใช้เพียงแค่บริจาครองเท้ากีฬาคู่เก่านะฮะ
ตั้งแต่วันที่สามวันนี้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้นะฮะ
ที่ได้จากการบริจาคไปมอบให้กับโครงการเพื่อสังคมแนวคิดใหม่
เพื่อนำไปใช้สนับสนุนการทำกิจกรรมเพื่อสังคมให้กับเด็กและก็เยาวชนต่อไปด้วยค่ะ
แล้วใครก็ตามที่ร่วมบริจาครองเท้าหรือว่าเงินสดในโครงการนี้นะคะ ยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ
ตั้งแต่วันนี้จนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมด้วยเห็นไหม
ต่อคู่เหรอ เยอะสิรองเท้ากีฬาก็สอง ใช่หนึ่งพันนี่เยอะมากนะพี่มด เยอะมากค่ะยิ่งให้ยิ่งได้บอกแล้ว ใช่ อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอเยอะอีกนะดีนะคุณไปดูหลังรถไปดูตามตู้ดูสิว่ารองเท้ากีฬาเชื่อว่าหลายคนน่ะไม่ได้ใช้กันหรอก
จ่ายเงินซื้อด้วยเนาะ เอาละ
ถ้าอย่างนั้นใครมีรองเท้ากีฬาลองดูนะบางทีมันเก็บไว้ เชื่อไหมว่าเวลาไป่ ต่างจังหวัดจริงๆอะมันมีความหมายมันมี ค่า ใช ค่ะใช่
วันนี้คุณไปจริงนะฮะที่ซุปเปอร์สปอร์ตทุกสาขาวันนี้ถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้
อย่างที่บอกสำหรับคนที่ร่วมบริจาครองเท้าหรือร่วมบริจาคเงินสดในโครงการนี้
คุณจะได้รับส่วนลดนะฮะสูงสุด หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาทเนี่ย สำหรับการซื้อรองเท้าคู่ใหม่ ในการซื้อรองเท้าใหม่
เพราะฉะนั้นคู่เก่าของเราเนี่ยก็จะมีประโยชน์ ต่อให้คุณไป่ ขายมือสองก็เหลือร้อยสองร้อย ใช
นี่ได้พันหนึ่งอะเอา แต่เราดูที่แบบว่าเราคิดถึงใจเขาใจเราเนาะ
เอาแบบที่ส่งไปแล้วเขายังใช้ได้อะ เออไม่ใช่บางทีโอ้โหหิวข้าวอ้าปากมาอะไรแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ
พักกันสักครู่ฮะเดี๋ยวกลับมากับข่าวใส่ไข่จ้
ต้องบอกว่าตอนนี้มีกระแสเรียกว่าเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ที่กำลังฮือฮามากค่ะ
เรื่องของสภาวะทางการแพทย์หายากอย่างหนึ่งคือมือกระจกเคยได้ยินชื่อนี้ไหมคะคือ
มีนิ้วเยอะตั้งแต่แบบกำเนิดมาเลยโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ
อยู่ดีก็เป็นบางคนเนี่ยเป็นข้างเดียวหรือบางทีเนี่ยมีทั้งสองข้าง
ลองดูภาพเป็นแบบนี้ค่ะ คือมันเป็นความพิการแตก เฮ้ยนิ้วเยอะ
กำเนิดที่เรียกว่าหายากมากเกิดมาพร้อมกับนิ้วเนี่ยเจ็ดถึง
สิบ นิ้วในมือข้างเดียวหรือทั้งสองข้างซึ่งในบางกรณีเนี่ย
แขนและข้อศอกก็อาจจะได้รับผลกระทบไปด้วยนะคะซึ่งภาวะนี้จะแสดง
นิ้วมือดูเหมือนภาพสะท้อนในกระจกมันเหมือนแบบเนี่ยมีสองฝั่ง
ไหมคะจากจุดกึ่งกลางของมือเนี่ยมีสามนิ้วก็คือมีนิ้วกลาง
นางแล้วก็นิ้วก้อยโดยปกติเนี่ยค่ะผู้ที่มีภาวะโรคนี้
ก็คือจะไม่มีนิ้วหัวแม่มือทำให้นิ้วแขนแล้วก็มือเนี่ย
เคลื่อนไหวได้แบบจำกัดก็อาจนำไปสู่ปัญหาด้านความคล่องแคล่ว
ซึ่งพบผู้ป่วยรายแรกเนี่ยนะคะในปีสองพันสามร้อยเก้าสิบห้า
ตั้งแต่นั้นมาก็คือมีรายงานผู้ป่วยน้อยกว่าหนึ่งร้อยราย
ซึ่งทางการแพทย์เขายังไม่สามารถอธิบายสาเหตุของความพิการอันนี้
ตั้งแต่กำเนิดนะคะแต่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของพันธุกรรม
โคโมโซม พันธุกรรมนะคะพันธุกรรมที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่าง
การพัฒนาในคันของคุณแม่ตั้งคันก็คือสามารถวินิจฉัย
ภาวะมือกระจกได้ตั้งแต่แรกเกิดอะอืมแต่มันก็จะตอบยากจริง
ซึ่งศัลยแพทย์เนี่ยเขาจะต้องรอจนกว่าเด็กน้อยเนี่ย
มีอายุระหว่างสิบแปดถึงยี่สิบสี่เดือนนะคะถึงจะทำการผ่าตัดออกมาได้
ตัดได้ ใช่ในระหว่างการผ่าตัดเนี่ย
ก็คือจะผ่านิ้วที่ไม่จำเป็นออกแล้วก็เลือกนิ้วหลัก อ่า
หนึ่งนิ้วเพื่อที่จะใช้เป็นนิ้วหัวแม่มือ นิ้วโป้งใช่ไหมล่ะ
เพราะว่าตอนแรกอย่างที่บอกไปว่าส่วนใหญ่จะไม่มีนิ้วโป้งไงคะ
ซึ่งแพทย์เนี่ยเขาจะตัดตำแหน่งนิ้วโป้งให้ตรงตำแหน่งที่นิ้วหัวแม่มือ
มีการพัฒนาตามธรรมชาติได้พร้อมทั้งพยายามที่จะรักษากล้ามเนื้อ
เส้นเอ็นแล้วก็เนื้อเยื่อไว้ที่มือให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
เพราะว่ามือมันต้องใช้มันต้องขยับกล้ามเนื้อ
ว่าอันนี้น่าจะเหมือนพวกแบบวัวสองหัวแมวสองหัวอะไรแบบ
คือมันเป็นทางด้านของพันธุกรรม
ซึ่งอธิบายสาเหตุก็ไม่ได้ด้วย
มันคงเป็นอะไรตอนที่มันแบบว่าทำงานอยู่แล้วสร้างออกมาอะไรอย่างนี้เนอะ
แต่เรื่องที่พอฟังที่บอกคุณหมอที่เป็นศัลยแพทย์แบบต้องสามารถผ่าตัดได้เนอะ

ไม่ใช่ที่จริงคนสองหัวแฝดติดกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอยู่

สมมุติถ้าเกิดการแพทย์เราไม่พัฒนาไปขนาดนี้
ไม่เห็นฟิล์มเอ็กซาเรย์เราไม่รู้ว่าข้อต่ออยู่ตรงไหนเนื้อเยื่อเนี่ย

มันยากมากนะเส้นเอ็นเส้นเลือดแต่ละอันเส้นประสาทอีกเนอะ

เพราะมันต้องเรียนแบบให้เหมือนการใช้งานของมือจริงได้
อืม อืม นะ
เอาละอย่างแรกก่อนอื่นเลยนะฮะเขาบอกว่าก่อนที่ทุกอย่างเวลาตัวเองไป
ฉะเชิงเศร้าไประยองไปจันทบุรีที่ชาวบ้านเขาบ่นกันคืออะไรรู้ไหม

กลายเป็นแบบว่าเวลาไปแต่ปุ๊บคนบอกนี่เราทำไงกับช้างป่า
แต่ช้างช้างช้างป่าเราจะทำยังไงกันดี
ช้างบุกเมืองหรือว่าเมืองเนี่ยไปลุกล้ำป่า

พี่ว่าเราไปลุกล้ำเขาแต่ด้วยความประชากรเราเพิ่มขึ้น

แล้วอย่างนี้จะทำไงมันก็เป็นตรรกะที่ไม่รู้

มีที่ของเขาน้องแต่ขนาดเดียวกัน

ไอ้คำว่าขยายพันธุ์ช้างที่เร็วเนี่ยบางคน

ไหมเมื่อพี่น้องผสมพันธ์กันเองช้างมันก็จะด้อยลงด้อยลงด้อยลง
อืมพันธุกรรมเอาง่ายง่ายสมมุติผีน้องอะผีน้องเขา
เขาก็เป็นช้างอะถูกต้องไหมล่ะ จากเมื่อก่อนช้างเป็นสัตว์
กันเองหรืออะไรเพราะฉะนั้นคุณภาพของเขาก็จะเริ่มน้อยลงน้อย
ลงน้อยลงเมื่อก่อนเนี่ยคนยังเอาช้างไปเลี้ยงได้ถ้าเป็น
ชาวสุรินเนี่ยเขาบอกว่าชาวสุรินเนี่ยเลี้ยงช้างไว้
ตามบ้านเลยนะซึ่งวันนี้ก็มีปัญหาหลังจากที่โควิดที่ผ่าน
มาเนี่ยสุรินเองก็มีปัญหาอืมคือคนพาช้างกลับบ้านใช่
แต่วันนี้คุณเห็นการปรับเปลี่ยนของคนสุรินทร์มาเขาทำ
ช้างดังกว่าดารานะ คุณดูสิเขาไลฟ์อาหารช้างอะ
หมดเลย ถูกป่ะแต่วันนี้ปัญหาช้างเนี่ยที่จังหวัด ใช่ค่ะใช่
ระยองเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาพยายามผลักดันช้างแล้วจะ
เห็นภาพนี้จะเห็นกันเยอะเหลือเกินบางทีที่เขาใหญ่
ที่ฉะเชิงเซาเองก็เยอะนะฮะ ใช่ปลาจีนทางฝั่งทางนั้นน่ะเนอะ
อันนี้ยังมาตัวเดียวยังมาเชือกเดียวบางทีมาเป็นโอ้โหเป็นโขงเลย
ตัวนี้เดินกลางถนนเลยนะ ฮะซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ย
ช้างป่าตัวดังกล่าวเนี่ยเขาเดินลัดเลาะป่าเข้ามาหากินอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว
ปกติก็จะอยู่ที่ตำบลหนองบัวซึ่งเดินทางมาจากอำเภอวังจันทร์
แต่รอบเนี้ยพลายเขาชื่อเขามีชื่อนะ พลายมะม่วง ค่ะ อืม
ซึ่งเขารู้จักกับประชาชนอยู่แล้ว มะม่วงมันหรือมะม่วงเปรี้ยวละตัวเนี้ย
พายมะม่วงเขาเดินเพลินไปหน่อย เขาเดินเพลินไปหน่อย อืม เดินเพลินจ้ะ
ถูกชาวบ้านก็ตกใจสิว้าวปกติเขาไม่เดินขนาดนั้น
ระหว่างช้างเดินผ่านชาวบ้านก็ที่แอบอยู่ชั้นสองเนี่ย แล้วตัวใหญ่มากอะ
เลยแบบทุกวันนี้คืออะไรคะ ถ่ายคลิปค่ะ
เขาตกมันอะ ไม่เขาตกใจอะไรอย่างเงี้ยเขา กระจายแล้ว

ซึ่งจริงแล้วเนี่ยช้าง ตัวใหญ่ มากฮะ อย่าไป ยัดไฟใส่นะ

มาเดินเล่นแล้วเขากลับไปเถอะอืม

ผลักดันช้างก็ได้ผลักดันพายมะม่วงเนี่ย
พ้นพื้นที่เขตปลวกแดงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
พายมะม่วงเขานอนหลับพักผ่อนอยู่ในสวนยางเนี่ยแหละ
อย่างไรก็ตามถือเป็นภาพที่ไม่ค่อยได้เห็นกันหรอก

เหมือนที่พี่ตาปัญญาคุณปัญญาเขาลงบ้านเขาเห็นไหม

ตัวเบลอเลยอะ เพราะฉะนั้นวันนี้

ปัญหาช้างป่าอย่าไปบีบแตร่ใส่เขา

สู่ภาคอีสานคุณผ่านเขายงเขาใหญ่

หรือว่าเปิดประตูลงไปแล้วไปถ่ายรูปอะไรอย่างนี้

ปล่อยให้เขาค่อยเดินผ่านไปหน่อย

จะช่วยประชาชนนิดนึงนะเพราะว่าประชาชน

พืชผลทางการเกษตรเขาก็เดือดร้อน
รู้ว่าเราไปบุกที่เขาแต่เขาบอกเอ้าถ้าสมมุติเราไม่มาปลูกไม่ปลูกมัน ไม่ปลูกแล้วเขาจะเอาอะไรกินอะ แต่วันนี้ก็เข้าใจ กินอะไร
แต่หมายถึงว่าวันนี้เขาบอกให้ช่วยช่วยดูหน่อยทำยังไงให้คนกับช้างอยู่ด้วยกันให้ได้
ค่ะจริงนอกจากช้างแล้วมีลิงด้วยนะ
ลิงก็เยอะ ลิงลงมาล่าสุดเสือก็มีมาเหมือนกันนะคะ เสือมา
เราควรดีใจ นะคะ ถูก มี คือ ดีใจที่มันไม่สูญพันธุ์ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเข้าบ้านมันไม่ไหวเด้อพี่มดมันน่ากลัวไงในป่า ไงเขายงเขา ใหญ่เลยเขาก็ออกมาหากินเหมือนกัน คือมันมีก่อนหน้านี้ที่รู้สึกว่านครพนมไฟป่าใช่ไหมคะคือมันก็หนีไฟป่ามาแล้วมันหลุดเข้า อืมอืม ลงมาจาก ป่า เสือ มาจากไหนอะ ยังมีเสือ
ลาวด้วยแต่มันคงไม่ข้ามแม่น้ำโขงมาหรอกมั้ง

ตรงนั้นก็มีอุทยานแห่งชาติไง

เอาทุกคนคะจ่ายบินค่าไฟกันแล้วหรือยัง

เชื่อว่าทุกคนบางทีดูแค่ตัวเลขสุดท้าย
ว่าเดือนนี้ฉันต้องจ่ายเงินกี่บาท

ไม่เผื่อผิดเราต้องไปร้องเรียน แต่ถ้าผิดต้องไปร้องเรียนพี่มด

ค่าค่าค่าบ้านธุรกิจตอนนี้ที่เขาบ่นกันอะ

เพราะฉะนั้นต้องไปเช็คดูด้วยเพราะว่าเนี่ยค่ะเพจดราม่าดิเขาโพสต์ไว้บอกลูกเพจฝากมาครับ
ก่อนจ่ายค่าไฟดูบินค่าไฟกันดีเพราะรายละเอียดสำคัญ
มันมีข่าวเรื่องค่าไฟแพงก็เลยเช็คดูบินซะหน่อยถึงได้รู้ว่าเอ้า
เพราะเขาบอกเฮ้ยเป็นบ้านจะไปจ่ายค่าเรทธุรกิจได้ยังไงมันคนละเรทกัน
พี่มดบอกขนาดพี่มดยังพูดว่าเออฉันลืมไม่เคยดูตรงนี้ ฉันไม่เคยดูเลย
เนี่ยยังดูยอดสุดท้ายเลยว่าเดือนนี้ต้องจ่ายเท่าไหร่
แล้วทำไมทำอย่างนี้กับประชาชนล่ะ คือเขารีบโทรไปหาการไฟฟ้าบอก
คุณครับช่วยมาดูให้หน่อยคือผมเป็นบ้านแล้วทำไมคุณถึงคิดเลสธุรกิจ
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าบอกว่าเดี๋ยวจะเข้ามาดูบ้านให้อีกรอบ

แล้ว ที่ผ่านมาล่ะ เอ๊ะตอนผมสร้างเออตอนผมสร้างบ้านคุณก็มาดูแล้วนะ

เจ้าหน้าที่บอกว่าอ๋อคือพอดีมันไม่มีชื่อหมู่บ้าน
ก็เลยอาจจะเข้าใจผิด

เห็นว่าเป็นบ้านพักอาศัยจริงเขาก็ชดเชยย้อนหลังให้

ถ้าสมมุติผิดปุ๊บก็จะชดเชยให้ถูกต้องไหมฮะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจ่ายบินกันไปเพราะเรากลัวโดนตัดไฟ
ส่วนใหญ่ถูกต้องไหมล่ะตัดไฟลำบากกว่า

ใช่เขาจ่ายเลสหนึ่งจุดห้ามาสามรอบบิน
แล้วเพราะบ้านเพิ่งสร้างเสร็จดีที่เห็นก่อน
เพราะฉะนั้นวันนี้กลับไปตรวจสอบบินค่าไฟของคุณกันหน่อยว่า
บางทีไอ้ที่ค่าไฟแพงพุ่งแบบเท่าตัวเนี่ย ใช่

แต่นอกจากฝากคนชาวบ้านทุกคนไปดูบินค่าไฟแล้ว

คุณช่วยตรวจสอบนิดนึงกฟนกฟภคุณตรวจสอบนิดนึงนะคะว่ามันใช่ไหม

โมง ตัวเองเป็นบ้าน ก็ใช่ไงถ้าถ้าทางเจ้าที่เขามาดูบ้าน
เขาจะเข้าใจว่าเอ๊ะโรงงานหรือเปล่าเนี่ยทำไมคนเข้าเข้าออกตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ถานที่ประกอบการไงถึงแม้ว่าคนจะเยอะหรือยังไงก็ตามใช่ ไม่แต่เอาจริงๆว่าวันนี้
เขาบอกว่าถ้าสมมุติค่าไฟเดือนที่แล้วอะ

จะเยอะกว่าปีเดือนที่แล้วหล่อนได้เจอหมื่นแน่
ร้อนแบบนึกว่าแอร์เสียค่ะตอนนั้นน่ะ

ตัวละครใหม่งง ทั้งบ้านอะ

ทั้งบ้านเหรอคะ ฮะ แล้วเขาอยู่กันกี่คนอะ เจ็ดพันบาท

แต่รู้เรื่องบ้านผู้ชายเขาจ่ายแพงขนาด

เป็นเพื่อนไม่ไม่ไม่ไม่ทำไม่มีทางค่ะไม่มีทางอย่างอื่นค่ะ

ไม่มีคนยอมถ่ายค่ะมันไม่มีเงินจ่ายค่าไฟค่ะ

แม้เราจะอยู่ข้างนอกเราจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่
เห็นแล้วว่าพี่มดมีหนุ่มโอบเอวอยู่นะ

ปากเนาะเบรกเนาะ
เดี๋ยวกลับมากับข่าวใส่ไข่กันค่ะ
อะกระตุ่มต่อมเผือกชาวเน็ตอีกแล้วฮะ

ล่าสุดเจ๊มอยร้อย กระตุกกระตุก ไม่กระตุกนะกระดุม
กะอะไรนะพี่เมย์ มันมีคำใหม่อีกแล้ว ฉันก็เพิ่งอะกระตุ่ม

กะอะไรนะพี่เมนเป็นอะไรนะมีคำใหม่อีกแล้ว
ใช่แต่พอมันเป็นนี่ไงมันสับใหม่แม่กระตุ้ม จริงวะเนี่ยนี่คำนี้เลยเหรอ
รายการข่าวใส่ไข่จะบัญญัติศัพท์ใหม่ไปเรื่อย
ซึ่งเอาง่ายเขาบอกว่าเลิกกันอีกคู่คู่รักเสียงดี

อะ ก็นี่ไงเขา

ไม่เลิกหรอกยังเห็นอยู่ด้วยกัน นักร้อง
หลีด้วยกันยังดูคลิปอยู่เลย เออเขายังปาม้ากันอยู่เลย เขาซื้อข้าวให้กินกันอยู่ ไม่มีไม่มี ไม่แล้วตัวอักษรย่อใครเขียน คู่สอง
ต่อเต่าไหมคะ มปอม อ๋อที่พี่พูด

มีคนเข้ามาคอมเมนต์เขียนแบบคิดกัน

บอกไปว่าอ่านคอมเมนต์อ่านพี่อ่านคอมเมนต์ อ่านคอมเมนต์อะ

นางก็เขียนตัวเบลอน่ะโอบกับมะปรางหรือเปล่านะ

บอกว่าหลังไม่ลงรูปคู่กัน

คืออะไรอันล่างสุดนั่นน่ะ

อ๋อ เขาเป็น นักร้องเหรอ ไหน อ๋ออุ้ยเขาเพิ่งลงรูป เขาเพิ่งลงรูป คู่ นี่ อ๋อ ไม่ใช่ไงเขามี ซิงเกิล อ๋ออ๋ อ แต่ไม่ น่าใช่ถูกไหมอันเนี้ย อ๋อเขาเป็นนักร้อง เหมือนกัน เขาเพิ่งลง เขาเพิ่งลงรูปคู่ไปเองอะ เพิ่งเห็นคลิปหรือรูปคู่ไม่รู้ อะ ไม่น่าจะใช่อืม เรา

ไปดูมีหลายคู่ไงเพราะช่วงนี้คนมันเลิกกันช่วงนี้เยอะ
ก็คู่หลังจากคู่คุณก๊อตกับคุณโบ
ต่อเอายาก อุ้ย เออ กกกกกกต โอ้
ยจีจี้ อุ้ย ได้ก็ได้

ก็มีโจรวิ่งมาหาเฮียแบบเห็นเลยว่า

เสี้ยววินาทีเฮียดึงมือเอามือถือยัดเข้ากระเป๋ากางเกง
รู้ตัวอีกทีหมัดโจรพุ่งเข้ามาที่หน้า
หลบได้ทันพร้อมกับตระโกนใส่หน้ามัน
โจรตกใจวิ่งหนีไปอีกสามวินาทีตำรวจในซูเปอร์มาร์เก็ตวิ่งออกมา

เราบอกโจรวิ่งหนีไปแล้วไม่ได้เอาอะไรไป
คิดในใจว่าถ้าโดนชกที่หน้าจังคงล้มแล้ว
โดนขโมยของแน่นอนขาเหยียบเมืองไม่ถึงสามสิบนาทีเจอโจรซะแล้ว อื
เดินกลับโรงแรมด้วยการถือขวดเบียร์ขวดใหญ่ไว้ในมือ

เผื่อฟาดแต่โหดจังเลยอะคือวิ่งมาซึ่งหน้าอย่างนั้นเลยเหรอ

อะไปดู เรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
เดี๋ยวนี้เห็นดาราเขาลงเล่นการเมืองกันเยอะใช่ไหมค

ที่ไปเป็นสอสอมีหมิว

หมอเก่งวาโยนี่ต้องเรียกว่าเลิกเรียกว่าไม่ได้เป็นดารามานานแล้วมั้ง
แล้วคนนั้นไงก้าวไกลที่เคยเล่นซีรีส์เป็นซีรีส์เด็กอะ
เด็กที่ บี เอ็น เค คนหนึ่งชื่ออะไรลูก

แต่คนนั้นที่เป็นผู้ชายได้เป็นที่เคยเล่นซีรีส์แบบ
นั่นแหละแต่ทีนี้คนถามถึงพระเอกคนนี้ค่ะ

เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ก็แสดงจุดยืนทางการเมืองชัดเจน
แล้วก็ติดตามข่าวคราวข่าวสารเรื่องการเมืองมาโดยตลอด
คนก็เลยถามว่าเอ๊ะในอนาคตเนี่ย
จะเห็นพี่ป้องลงการเมืองหรือเปล่า

ซึ่งเราก็เลยไปถามเลยว่าพี่ป้องมันมีโอกาสไหมคะ
พี่ป้องบอกว่ายังไม่ลงเล่นการเมืองครับ
เพราะเดี๋ยวนี้การเมืองมันไม่ได้เล่นกันได้ง่ายนะ
คุณต้องมีความรู้แล้วคุณต้องมีความสามารถแบบแน่นจริง
เอาเป็นว่าตอนนี้ไม่
แต่อนาคตเดี๋ยวว่ากัน

เพราะเป็นประชาชนสนุกสุดแล้ว

ต้องเล่นละครไปเถอะ
เขาเคยทำงานอยู่กระทรวงกระทรวงการคลัง
ใช่ป้องนี่เป็นข้าราชการมาก่อนนะน้อง
แล้วป้องเป็นคนที่สนใจเรื่องการเมืองมาตลอด
เหมือนตั้งแต่หนูรู้จักชื่อพี่ป้องคือเป็นดาราแล้วอะ
แต่เป็นป้องเป็นคนที่ติดตามการเมืองตลอด ใช่เขาเป็น

ต้องเรียกได้ว่าแสดงความคิดเห็นทางการเมืองมาโดยตลอด
จริง ซึ่งโอกาสก็อาจจะเป็นไปได้ไหม ดูแล้วเนาะ อืมในอนาคต ข้างหน้า เออ เออใช่เนาะพี่ป้องเนาะ เพราะว่าทุกที เออเขาก็พี่ป้องก็มีหลักการ ว่าเดี๋ยวขอดูทิศทางก่อนตอนนี้ใช้คำว่าตอนนี้อะยังยังไม่ยังไม่เล่นหรอกเป็นประชาชน
ได้อะถูกต้องไหมล่ะ คุณพี่พี่พี่ชอบไป แล้วพี่มดด้วยไหม
พิธีกรดาราอย่างทิมอะพี่เคยเล่าให้ฟังใช่ไหม
แล้วเมื่อ ก่อนหน้า นี้ทิมพิธาดวงวันนั้นที่เล่าให้หนูฟังว่าดวงอะจะต้องเป็นนักการเมืองอะ
มาแคสพระเอกละครแล้วนะ
คู่กับคุณภูรินะ ถูกสรุปคนที่ได้ภูริอิรัญพฤกษ์เป็นพระเอกคุณ เหรอคะ
ก็เลยกลับไป ไปเรียนไปไปแบบว่าไปไปบริหารธุรกิจ เรียนต่อ อ๋อ

มีอีกมีอีกหลายคนเสด็จพี่ไงเธอใช่ไหมล่ะเมื่อก่อนเนี้ยใช่ไหม
ที่อยู่พักเพื่อไทยเมื่อก่อนอืม มีอีกมีอีกเยอะเออ
คุณฟิล์มรัฐภูมิก็เล่นแต่ว่าไม่ได้เออพี่แซมยุรนัน
ทำไมแบบถามเคยถามพี่แซ่บทำไมอยู่ดีกลับไปเป็นดาราพี่แซ่บ
มดพี่นั่งดูทีวีเล่นละครแล้วพี่ คิดถึง

เขาตอบโอเคด้วย เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ก็หลายคนก็ยังคงติดตามเรื่องของอาการของคุณเอสกันตะพงศ์อยู่นะคะ
ล่าสุดคุณคิสตี้คริสติน่าก็มีการโพสต์ภาพอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็มีการระบุข้อความออกมา
บอกว่าอาการของเอสเนี่ยยังคงอยู่ในภาวะวิกฤต
คุณหมอยังให้สังเกตอาการวันต่อวัน
แล้วก็ยังมีการทดสอบอีกหลายอย่างต้องทำ
อาการของสามีดีขึ้นหรือที่มีอะไรคืบหน้าจะแจ้งให้ทราบ

เรายังมีหวังและภาวนาต่อไป
คุณคิสตี้ลงมาเป็นภาพนี้นะคะ
ก็ส่งกำลังใจให้รัวจริง
เพราะเราก็ติดตามอาการกันอยู่อะไรอย่างนี้
แต่คุณคริสตี้เขาก็ชัดเจนบอกว่ายังอยู่ในภาวะวิกฤตอะ
จริงมันก็เกือบสัปดาห์นึงแล้วไหมคะ

เนาะห้าห้าวันหกวันแล้วก็ก็ส่งกำลังใจให้นะ
ขอให้ดีวันดีคืนอาการแบบดีขึ้นไว
จริง ขอให้มีปฏิหารนะวันนี้คือแต่เขายังตอบสนองการรักษาอยู่ยังโอเค

อืมก็ขอให้ฟื้นเร็วใช้คำนี้แล้วกัน

นั่นแหละฟังแล้วก็

เพิ่มเวลา